แต่ว่าคุณผู้ชมออกจากตลาดสดกันหน่อย
ฉันจะพาคุณผู้ชมไปหาของกินแบบปิ้งย่างปิ้งย่าง
หนาวแบบนี้นึกถึงอาหารปิ้งย่างต้องไปที่นี่เลย
เพราะเขาการันตีความอร่อยมาแล้วกว่า สามสิบ ปี

ส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
อะ

แต่นี่คือไส้ย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวนะไส้ย่าง
ไส้ย่างงามไส้ล่ะสิ

เจ้าของร้านชื่อว่าคุณกระแตนะเขาบอกว่าไส้ย่างสรรป่าคอยเนี่ย
เป็นสูตรของคุณแม่คุณแม่ชื่อว่ากระต่ายนะเป็นคุณแม่ของเธอนี่แหละ
คุณแม่เนี่ยเคยขายอยู่ที่ ตลาดย่านสรรปะคอยมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งที่ที่คุณกระแตขายเนี่ยเธอขายอยู่ที่ตลาดสดแม่เฮีย
เปิดมากว่าสองปีแล้วนะคะและสิ่งที่ลูกค้าติดอกติดใจก็คือรสชาติของไส้ย่าง
ไส้ย่างที่เนี่ยมันจะไม่เหม็นคาว ไม่เหนียวแล้วกินได้เรื่อยคือไส้ย่าง
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามันทำยากจริงเพราะว่าบางคนทำไม่เป็น
มันเหนียว จริงเรื่องของเวลาในการย่างอะ มันเหนียว
สำคัญมากนะคะคุณจะทำยังไงให้ไส้ของเขาเนี่ยออกมาเหนียว
แล้วกรอบนอกนุ่มในแต่ร้านนี้คุณอยากให้เขาทำแบบไหนบอกได้เลย
คุณอยากได้แบบนุ่มชำหรือคุณอยากได้กรอบนอกนุ่มใน
ก็ได้หมด ผมชอบแบบกรอบแห้ง อ๋อได้บอกเขาไป
ดิฉันชอบแบบกรอบนอกนุ่มในนะข้างในยังฉ่ำอยู่นิดนึงนะคะ
และอีกหนึ่งอย่างที่กินกับไส้ย่างแล้วมัดใจลูกค้าคือ โอ้ก็เครื่องดื่มเย็นเย็น
สีเหลืองมีฟอง กำลังจะพูดว่าน้ำไม่ใช่น้ำจิ้ม โอ้ยน้ำแกงควย โอ้เอาจะถูก
ไว้กินวันหลัง คือน้ำจิ้มเนี่ยเป็นสูตรเด็ดมัดใจลูกค้าเลยค่ะ
น้ำจิ้มของร้านนี้เขาจะจัดจ้านเผ็ดแซ่บแล้วก็อีกหนึ่งเมนู signature ที่ทางร้านการันตีความอร่อยไม่แพ้ไส้ย่างก็คือ
สันคอหมูย่าง โอ้นั่นจะนุ่มนิ่มอร่อยเลย มันจะชุ่มฉ่ำนุ่มๆหอมๆนะซึ่งไม่มีขายทุกวันค่ะ อ้าว
คือมันจะขึ้นอยู่กับราคาของสรรคอหมูในตลาดว่าช่วงนี้ถ้ามันแพงอย่างนี้
มันก็ไม่ได้ขายอะนะคุณและสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะชิมไส้ย่างสรรป่าคอยในตำนาน
ตอนนี้เขามีสองสาขาอย่างที่บอกไปคุณแม่สาขาหนึ่งคุณลูกสาขาหนึ่งนะคะ
ก็คือมีสาขาบ้านย่านตลาดสรรป่าคอยแล้วก็ที่ตลาดสดแม่เหี่ยด้วย
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเขาจะขายช่วงเย็นสามโมงจนถึงสามทุ่ม
ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดนะคะที่อยากจะติดต่อสั่งซื้อ

หรือว่าเข้าไปสอบถามกันได้ในเฟซบุ๊คของเขา
ไส้ย่างสรรป่าคอยขายไม้ละเท่าไหร่ให้ถ่าย
ขายไม้ละสักสิบบาทได้ไหม

ส่วนสรรคอหมูไม้ละสิบบาทเท่านั้น

ไปกินกันได้คือการันตีความอร่อย

ตอนนี้ก็เลยคุณลูกมาช่วยขายอีกสาขาหนึ่งละ

แบบมันกรอบอะอยากกินอะ

โอ้โหนี่คนหรือปลวกเนี่ยเคี้ยวไม้เนี่ย